พระเอกของช่องน้อยสี เป็นพ่อทีม
มีลูกขายทั้งหมดเกือบหกสิบท่าน

จึ้งเนอะ เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าให้พระเอกคนนี้
ถึงวันที่สิบห้ากันยายน
เพื่อออกมาพูดเรื่องราวทั้งหมด
ถึงการเป็นพ่อทีมแล้วก็อธิบายการชักชวน
พร้อมเตือนสติคนดูถึงเรื่องแชร์ลูกโซ่
ถ้าไม่ออกมาจะเผากลางเพจ
โอ้โหคือเพจนี้เขาจะเปิดกันมาเรื่อยเนี่ยครับ

และจะโดนยกเลิกงานตลอดชาติ
ไปทายก็พระเอกช่องน้อยสีคนนี้เป็นใคร

นี่มาล่าสุดแล้วนะฮะพระเอกช่องน้อย ไปแล้วแต่

หลังจากที่เรียกเรียกแมนใบเตยไปแล้วจะมีชื่อพระเอกคนนี้เกิดขึ้นหรือเปล่า

คนเหล่านี้กลุ่มนี้ จะเออจะเหมือนว่าเขาบอกว่านิ่งๆเนาะ
กลุ่มหลักเลยที่แบบก็จะมีการแบบโชว์คงโชว์ของดูความร่ำความรวยอย่างนี้
แต่คนนี้ไม่ได้โชว์อะ
ช่างหน้าช่างผมของดาราโดนเยอะมาก

เพราะมันได้เงินเร็วได้เงินจริงตอนแรก
อย่าลืมว่าแชร์ของแม่มณีหนีเที่ยวจริงนึกออก
แม่มณีแป๊บเดียวเนี่ยเปิดเป็นร้านทองไล่
อันนี้คำถามอยู่ในใจแล้วแม่ถามแม่ว่าหนึ่ง
สมมุติว่าคนมันโดนหลอกเยอะเนี่ยแต่คนเป็นหมอเป็นคนมีความรู้ต่างอะเขา

ไม่ใช่สามปีแรกได้เงินจริง

คือ๓ปีมาสักชะงักปีหกสอง
ฉันถามช่างแต่งหน้าช่างแต่งหน้าเอ้า

นักข่าวที่มาจากช่องเจ็ดไปอยู่ช่องวันชื่ออะไรนะ
หนุ่มอภิวัฒน์อะใช่ไหม หนุ่มอภิวัฒน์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
สมมุติเธอลงไปร้านหนึ่งปีแรกสมมุติบอกอ่ะทุกเดือนคุณจะได้ปันผลเดือนละห้าแสนมันให้จริงจริงเว้ยมันให้คนปล่ายใจเหมือนกับการขายของทุกวันนี้อ่าล็อตแรกสมมุติเธออ่ะได้เราเราเราเปิดล็อตแรกออกมาเนี้ยห้ากล่องเราก็ไปซื้อของตัวนั้นมีทักพักอีกคนจะมาไล่เก็บซื้อคุณเก็
ทั้งหมดวันนี้ถ้าสมมติดาราช่องน้อยสีคนนี้เป็นพ่อทีม มีลูกข่ายทั้งหมดเกือบหกสิบคนเขาจะให้เวลาพระเอกเพจเนี้ยนะครับเขาจะให้เวลาพระเอกเพจพระเอกคนนี้ ถึงวันที่สิบห้ากันยายน อืม มาชี้แจงครับ เขานิ่งนะเงียบนะ ไม่มี แบบไม่ โชว์ ไม่โชว์ รวย แต่เขาดูเรียบร้อยมากเลยนะแม่ โอ้ ใคร หนูยังไม่รู้ เรียกใคร นี่นี่คือรู้กันหมดทุกคนแล้วเหรอคะว่าคือใคร อ้าวเหรอ เขาเอาเขาเฉลยกันไปแล้วล่ะค่ะ แต่เรา ก็ยังไม่อยากจะพูด ออกไปละเขาเฉลยไปแล้วไปดูตามเพจเขามีการบอกหมดแล้วล่ะ แต่ก็อยู่ ที่ต้องฟังให้ต้องฟังจากปากเขาด้วย แล้วก็วันอ่า ครับฮะอืม อ๋อ ครับ อืม
ที่สิบห้าเนี่ยเราคงจะได้รู้กันหมดแล้ววันนี้ที่สิบสี่แล้วไม่ใช่เหรอ พรุ่งนี้ก็สิบห้าก็รู้แล้ว วันนี้สิบสาม วันพฤหัส เนาะ ใช่ วันนี้สิบสาม สิบห้าพฤหัส อีกวันหนึ่ง แต่ถ้าเกิดคนนี้เปิดตัวปุ๊บมันก็จะโยไป ไปถึงอีกคน นึงนะ ค่ะ ไปอีก เดี๋ยวก็ไป เดี๋ยวก็จะไปกันเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้ว นะฮะอันน่าจะมีดาราอีก เนาะ
นะครับยังไงต้องติดตามวันที่สิบห้าสำคัญนะฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ